ที่บุรีลำนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็กลับบ้านนะไปเยี่ยมคุณลุงที่ป่วยป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับไปถึงก็เจอเพื่อนบ้านเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ก็เลยไปร่วมวงด้วยค่ะทีนี้เมาได้ที่ก็มีปัญหากันฮะพูดจะไม่เข้าหูกันบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนรุมชกต่อยก่อนสู้ไม่ไหวก็เลยไปคว้ามมีดมานะฮะแล
ส่วนของกลางที่ใช้ก่อเหตุก็คือภาพตามหน้าจอเลยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นมีดนะฮะมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตนะครับ
ที่เขาใช้แทงในเล้งโลกประโคนอายุสามสิบเก้าปีที่เป็นเพื่อนบ้าน
แทงเข้าไปเนี่ยใต้รักแร้ด้านขวาสามแผลอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ทั้งคู่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
คือนายวัฒนาผู้ต้องหาเนี่ย หน้าตาก็ยังบวมช้ำอยู่นะ
เขาก็บอกว่าอย่างนี้เขาให้การว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขามาเยี่ยมลุงที่ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละนะ
เล้งกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนก็เลยเข้าไปนั่งดื่มด้วย
ทีนี้พอเมาแล้วก็เริ่มพูดจาไม่เข้าหูกัน
คือนายวัฒนาเนี่ยบอกว่าตัวเขาก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นเขาพูดเรื่องอะไรออกไปบ้าง
คือมันเมาอะนะแต่อยู่ดีในเล้งกับนายสำรานที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยบ้านอยู่แถวเนี้ย
บ้านอยู่ติดกันหมดอะ รู้แค่ว่าอยู่ดีมารุมชกต่อยเขาจนปากกับจมูกเนี่ยแตก
บอกไม่เชื่อดูหน้าผมสิยังบวมอยู่เลยนะ
ก็เลยโมโหวิ่งกลับไปที่บ้านตัวเองห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็ไปเอามีดปลายแหลมนะครับที่บ้านเนี่ยกลับมากระหน่ำแทงในเล้งจนเขาเจ็บสาหัส
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปสุดท้ายถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
นี่ฮะที่ผู้ต้องหาให้การเอาไว้นะครับ
นายวรทิศดีผิวผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าปกติก็ไม่เคยเห็น ทั้งคู่ที่เขามีปัญหากันเนี่ย
มีปัญหาอะไรกันนะฮะอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันเล็กน้อยแต่ไม่เคยถึงขั้นชกต่อยกันเลย
แต่คราวนี้ถึงขั้นรุมชกต่อยกันแล้วก็แทงกันจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สาเหตุก็มาจากความเมามาจากวงเล่า พอเมาแล้วต่างฝ่ายต่างพูดจาไม่เข้าหูกันนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยฝากเตือนทุกคนเลยนะฮะว่าถ้าจะดื่มเหล้าคุณดื่มได้แต่เอาแต่พอเหมาะพอควรนะครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหถึงขั้นขาดสตินะฮะไม่อย่างนั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้นี่แหละ ว่านะคนกินเหล้า ถ้าจะพูดไม่ถูกหูเวลาเมา ครับ ก็จะมีคอมเมนต์กัน อยู่แต่
ไม่เคย ไม่เคยที่จะตบตีกันเท่าไหร่ ปกติแค่เถียงกันไปมา

ก็จะว่า
งั้นก็ ก็ได้นะ นี่ฮะโอ้โห หลังจากที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้นะครับ
นายวัฒนานะฮะผู้ต้องหาเนี่ยก็ถูกนำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
พาไปทำแผนแล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

กับประกันตัวนะครับเดี๋ยวจะฝากขังต่อไปนะครับ
โรงพยาบาลบุรีลำอาการยังโคม่า

เพราะว่าโดนเข้าไปเนี่ยหนักเหลือเกินฮะ